แน่นอนในช่วงนี้หลายคนก็คงจะมีคำถามในตัวเองว่า

แล้วที่สำคัญพอมีคนเสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบสาเหตุก็ต้องคิดก่อนว่า

อย่างที่จังหวัดแพร่นะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์
เขาเสียชีวิตในที่บ้านตัวเองในห้องนอน

ชาวบ้านก็อยากให้ไปตรวจว่าเขาตายเพราะโควิดหรือเปล่า

คนในหมู่บ้านอาจจะต้องกักตัว

ไม่รู้ว่าไปสัมผัสใครบ้างไปพบไปเจอใครบ้าง
มันก็น่าหวาดกลัวไปหมดเลยก็ต้องไปตรวจสอบนะครับ
ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะที่มีการเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้
ตำรวจสพสูงเม่นจังหวัดแพร่เข้าไปตรวจสอบ
หลังจากมีชาวบ้านแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตในบ้าน
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลดอนมูลอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
เป็นบ้านยกพื้นสูงแบบนี้
ประตูสังกษีแล้วก็เป็นไม้เป็นแผ่นเป็น ผนังบ้านเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีโกดังทำเฟอร์นิเจอร์อยู่ข้าง
ในห้องนอนไปพบศพนายวีระสาพินอายุสามสิบเก้าปี
สภาพศพเนี่ยเขาใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวนอนตะแคงอยู่บนที่นอน
แล้วมีเลือดไหลออกจากปากจำนวนมาก
อดีตภรรยาของผู้ตายคือนางสาวอันทิกา

ก่อนที่อดีตสามีจะไปเช่ากระดังที่นี่เดือนละแปดร้อย
ก็ทำเฟอร์นิเจอร์ขายให้กับลูกค้าทำเองส่งเองอะไรแบบนี้
แล้วก็จ่ายค่าเช่าให้กับเจ้าของไปแล้วห้าร้อยบาท
แต่ติดอยู่อีกสามร้อยยังไม่ได้จ่าย
จนกระทั่งญาติของนายวีระโทรมาแจ้งว่าติดต่อวีระไม่ได้
ไปดูหน่อยว่าเขาเป็นยังไงก็ไปหาที่โกดังที่บ้านพัก
สุดท้ายก็ไปเจอนอนกลายเป็นศพเลือดออกปากแบบนี้ครับ
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะแพทย์เขาเข้าไปชนสูตรเบื้องต้นคาดว่าเขาตายจากโรคตับ
เพราะว่าการมีเลือดออกทางปากจำนวนมากเนี่ย
มันก็น่าจะเป็นเรื่องของตับแต่ว่ายังต้องส่งผลไปชนะสูตรอีกครั้ง
เพราะว่าอยากจะให้เอาเงินจำนวนนี้ไปใช้จ่ายในงานศพมากกว่าแล้วก็
จะให้มีการนำยาฆ่าเชื้อไปพ่นในบ้านนี้รวมทั้งรอบบริเวณด้วย
ทั้งนี้ครอบครัวของนายวีระขอให้ทางโรงพยาบาลเก็บศพไว้ก่อน
เพื่อรอติดต่อกับทางวัดก็คือวัดแพร่ธรรมารามที่อำเภอเด่นชัย
ถ้าเกิดวัดอนุญาตให้นำศพไปทำพิธีได้ก็จะนำศพไปที่วัดนั้น
ทั้งทำพิธีสวดแล้วก็เผากันต่อไปนะครับแล้วก็ต้องรอผลด้วยว่าตายเพราะว่าเป็นโควิดด้วยหรือเปล่านะครับ